ไปดูความคืบหน้ากรณีที่คุณพี่ท่านหนึ่ง
เขาอ้างว่าเป็นนักข่าวทีวีดังช่องหนึ่ง
วันนี้เขาก็ยังยืนยันอยู่บอกว่าเขาเป็นนักข่าวอาสา
คือตกเมื่อวานเขาบอกเขาตกคำว่าอาสาไป

ผู้ชายคนนี้นะครับเอาความเดิมก่อนนะ
ยกมือถือถ่ายวีดีโอตอนที่เขานอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย
เจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินก็มาเตือนนะครับ

ก็อ้างไว้เป็นนักข่าวทีวีช่องหนึ่งนะครับ

แล้วก็มีพฤติกรรมรุนแรงขึ้นนะฮะ

ของโรงพยาบาลปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชร

ไปเจอกับผู้ชายคนนี้แล้วนะฮะ
หลังจากปักหลักรออยู่ที่สพปางศิลาทอง

ใครที่เอาคลิปของเขาไปเผยแพร่ทำให้เสียชื่อเสียง

ไม่รู้ว่าคิดว่านักข่าวกลับแล้วหรือเปล่า
เลยมาสี่ทุ่มนักข่าวรอ นักข่าวรอ
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายรุ่งรัฐสุรัตนี

ก็ไปที่โรงพยาบาลปางศิลาทอง

พยาบาลเจ้าหน้าที่ก็ตรวจแล้วก็ฉีดยาให้เขา

แล้วก็พาออกไปรอด้านนอก
โดยไม่บอกว่าจะทำอะไรต่อนะ

แล้วมันเกิดอาการใจสั่นหายใจไม่ออก
ก็เลยทำบอกให้ญาติไปบอกอาการนี้กับพยาบาลที่
ระหว่างนั้นเนี่ยได้ยินพยาบาลพูดจาไม่ดีเขาบอกนะฮะ
แล้วก็มาเข็นเขาเข้าห้องฉุกเฉินกลับมา
แล้วก็เอาเครื่องมืออะไรก็เริ่มมาวัดโน่นวัดนี่

จนเกิดการโต้เถียงกันไปมาอย่างที่อยู่ในคลิปแหละครับคุณผู้ชมฮะ

เขายอมรับว่านะพูดจริง
แล้วตอนนั้นบอกว่านักข่าว ตกคำว่าอาสาไป
นักข่าวอาสาตกคำว่าอาสาไป

ความเอาผิดนะ เอาผิด คนที่เอาคลิปไปเผยแพร่ อ้าว พี่แล้วแล้วพวกผมอะพวกผมพี่แจ้งได้ไหมอ๋อเขาบอกสื่อสื่อด้วยกันไม่เอาสื่อด้วยกันไม่เอาลองฟังเขาหน่อย เอาผิด ใคร ฮะ เราด้วยไหม ค่ะ กรณีที่ที่พี่อ้างว่าผมเป็นนักข่าวนี้ ครับ ใช่ครับอันนี้ผมพูดจริง ผมเอ่อแต่ความตั้งใจผมอันนี้ผมแจ้งกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับทาง
พี พี ที วี แล้วเนาะ เอ่อว่าผมใช้คำพูดเอ่อ
ผมเป็นนักข่าว พี พี ที วี ผมรับผิดชอบตัวเองได้ อืม
ใช่ไหมครับ แต่ผมตกคำว่าอาสาไป ใช่ใช่
เพราะด้วยภาวะหนึ่งคือผมไม่สบาย อ๋อสรุปเป็นนักข่าวอาสา
ผมเป็นนักข่าวอาสาแล้วช่อง พี พี ที วี ยืนยันออกมาแล้วนะอันนี้ช่อง พี พี ที วี นะ
ยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าผมเป็นนักข่าวอาสา พี พี ที
เพราะว่าผมมีเทปออกอากาศ หัวข้อผมเปิดเลยครับ อืม
ผมรุ่งรัตน์สุรัตนีนักข่าวอาสาพีพีทีวี อ๋อครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ผมไม่ได้เป็นแล้วผมแล้วทาง พี พี ที วี จะเอาออกอากาศได้
วันนี้จะมาแจ้งเรื่องอะไรครับ ผมมาแจ้งดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่อง
บุคคลที่เอาคลิปผมไปโพสต์ทำให้ผมเสียหาย
ใครครับ เอ่อผมขอไม่บอก เดี๋ยวผมขอบอกกับเจ้าหน้าที่เนาะ โอ้โห
พี่ลุงรัฐไม่ดำเนินคดีพวกผมนะฮะ
ผมเล่าเรื่องพี่ต่อนะ ทีมข่าวให้ข้อมูลบอกว่า
คุณไสยรักษาคนโดนของ ชื่อว่าอาสมปู่ทรัพย์อยู่ในวัดเทพเนรมิตตำบลปางมะค่าอำเภอขานุวรรักษบุรี

วิธีการรักษาเป็นยังไงไหนขอชมหน่อย

เออ เออ

คนที่นอนอยู่คือคนที่มารักษา
แต่มามีอาการแต่คนที่รักษาอยู่หน้าคล้าย
พี่เขา หน้าคล้ายพี่นักข่าวอาสาน่ะ อ๋อเหรอ
ดอมแล้วที่โอ๊ะโอ๊ะนี่ทำไมคือของโดนของ
น่าจะเจ็บท้องพี่ เออเคาะซะขนาดนั้น อ๋ออ้าวอ้าว ฮะ
คลิปนี้จะเห็นว่าคนที่ทำหน้าที่นั่งอยู่
ที่รักษาเขาเนี่ยหน้าตาคล้ายพี่รุ่งรัฐ

ซึ่งชาวบ้านก็จะเรียกกันว่าโอ้โห เดี๋ยวนะ
เรียกกันว่าหมอกุ้งเทพเนรมิตสิทธิ์ปู่ทรัพย์ครับคุณผู้ชมฮะ
นอกจากนี้นะชาวบ้านในพื้นที่ใกล้กับวัดเทพเนรมิตเนี่ยนะ
ยังส่งคลิปวิดีโอส่งภาพถ่ายที่ตำหนักของ
หมอกุ้งเทพเนรมิตสิทธิ์ปู่ทรัพย์เนี่ย
ทำพิธีโดยมีพระสงฆ์ในวัดมาร่วมพิธีกรรมด้วยนะ
ให้กับเพจกลุ่มกำแพงเพชรร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่
เพื่อให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ
ขณะที่เฟซบุ๊กไปดูเฟซบุ๊คของหมอกุ้งเทพนิรมิตสิทธิ์ปู่ทรัพย์หน่อย
โพสต์ข้อความบอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับทุกคน
โอ้โหคำนี้อีกแล้วเออผมผมชอบนะเวลาคำนี้มันมันมาทีไรมันจะมีข่าวอลวนอลเวงหน่อย

ความจริงก็คือความจริงนะฮะใครทำดีต้องได้ดี

สาธุ

เยอะกว่านี้เดี๋ยวพี่รุงรัฐจะฟ้องแล้ว
แซวเล่นนะคุณผู้ชมทีนี้อยากให้ดูคลิปนี้ค่ะ